แต่ว่าข่าวต่อไปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานบวชงานแห่นาค
แห่นาคแปลกเนี่ยเราเห็นกันมาเยอะแล้ว
แห่นาคบนช้างขี่ม้าแห่นาค

เสลี่ยงแห่แล้วยังมี รถเกี่ยวข้าวนี่ก็เอามาใช้แห่นาคได้ มีเยอะอะ
ยวข้าวแห่หน้าอุ้ยมาทุกรูปแบบขี่ควายมีหมด
แต่ว่าครั้งนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอน
เพราะมันเป็นการแห่นาคแบบประเพณีโบราณ
ต้องให้นาคลงน้ำ แล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ล่องเรือไป
คุณผู้ชมไปดูการแห่นาคแบบโบราณนี้กันค่ะ
ไปที่นี่เลยอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะคุณผู้ชม
บ้านหลังนี้เขามีการจัดงานรื่นเริงแบบนี้ก็คือ
จัดงานอุปสมบทให้กับนายธนโชธนอบน้อม
คุณน้องเขาอยากจะบวชเรียนเพื่อจะทดแทนพระคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่นะ

งานเขาก็มีการทำพิธีกรรมตามขั้นตอนต่างกันก่อน
และก็อย่างที่รู้กันดีว่าก่อนจะบวชเนี่ยก็ต้องมีการปลงผมใช่ไหม
ลงผมหน้ากันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
นาคก็สวมชุดใส่ชุดนาคและก็เตรียมพร้อมที่จะไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการแห่นาค
อันนี้ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ปรงผมก่อน
เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมบอกก็
อย่างที่ดิฉันบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยมันเป็นไฮไลท์สำคัญเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้แห่นาคกันแบบธรรมดาแต่ว่าเขาล่องเรือแห่นาคกันค่ะคุณผู้ชม

ใช่แล้วแบบนี้เลยเป็นไงคุณเคยเห็นไหมล่ะ

ใช่ไหมเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เราเคยเห็นการแห่นาคมาแบบร่องเรือแบบนี้ร่องเรือกันไปเลย
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันว่าการแห่นาคบนเรือนั้นจะสนุกสนานขนาดไหน
เขาก็จะล่องเรือนำนาคเข้าโบสถ์นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ก็เขาบอกว่าการล่องเรือแห่นาคแบบนี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนรูปแบบอะไร
แต่ว่าสำหรับชาวคลองดำเนินสะดวกจังหวัดสมุทรสาคร
แห่นาคทางเรือแบบนี้มันคือวิถีชีวิตค่ะคุณ
สมัยก่อนเนี่ยการเดินทางการค้าขายต้องใช้เรือเป็นหลักใช่ไหม
รวมถึงการประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยค่ะแห่นาคปกติแล้ว
นางฟ้าเทวดาเขาจะลำกันบนพื้นถนนนี่รำกันบนเรือ
แห่กันมาแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าการแห่นาคทางเรือจะห่างหาย
จากชาวคลองดำเนินสะดวกไปหลายปีแล้วเนี่ยนะ
คือถนนหนทางมันก็มีการพัฒนาให้สะดวกสบายมากขึ้น
ดั้งเดิมในสมัยโบราณนะคะว่าเนี่ยคนรุ่นหลังอาจจะไม่เคยเห็น
น้องที่เขาบวชนาคตอนนี้เขาก็
เป็นคนรุ่นใหม่แต่ก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีวิถีแบบโบราณนั่นเองก็

ก็อาจจะได้เห็นด้วยว่ามันมีอีกรูปแบบหนึ่งในการแห่นาค ทางเรือนั่นเองเนาะ ครับ เอา